พาไปดูอุบัติเหตุค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะ

แล้วช่างเชื่อมเขากำลังเชื่อมอยู่ข้างหน้าบ้าน

ความจุดเป็นเหตุสังเกตได้คุณผู้ชม
ดูสภาพของคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
บิ๊กมาช่วยเขาจับก่อน นั่งลงนั่งลง ไอ้บิ๊กจับ เมาเมาเมา

เมาเปล่า

เมาไหมอยู่เฉย เมาเมาปะ
เนี่ยพี่ โทรศัพท์ โทรหาญาติ โทรศัพท์ตำรวจเมื่อกี้ ใช่ตำรวจเขาเพิ่งมา

ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ไอ้เตี้ยเอ้ยเนี่ย ถามแล้วกลับเนี่ย
ถามกลับว่าพี่ชื่ออะไรนะคะ

เมื่อกี้ให้เติมคำความ
เมาเป็นเหตุสังเกตได้

ไม่นิดหน่อยแหละเพราะว่าตำรวจเนี่ยพาไป
เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอลรู้ไหมคะ

สุดท้ายแล้วต้องรวบตัวไปที่โรงพักนะคะ

กลายเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุ

รถของเขานะคะแต่สิ่งสำคัญ
เหตุการณ์นี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสุรกิจแพงเผานะคะ
เป็นคนขับรถกระบะเมื่อสักครู่แหละค่ะ
ขอไข่จอจานแปดแปดสามห้าชนบุรีนะคะ

แล้วก็ตำรวจมาสมทบนะคะ
ตัวไปที่โรงพักดำเนินคดีตามกฎหมาย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในซอยบ้านเก่า
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

สมรำอายุสามสิบห้าปี
เขากำลังทำมาหากิน

เป็นช่างเชื่อมกำลังเชื่อมเหล็กอยู่บริเวณหน้าร้านถูกคนเมาแล้วขับคนนี้ ขับไปชนชนเต็มๆเลยนะคะคุณอภิรักษ์ก็เลยเสียชีวิตค่ะที่ทีนี้แฟนผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย

แล้วกำลังจะเอาเหล็กเข้าไปทำงานต่อ

จู่รถกระบะคันนั้นก็พุ่งเข้ามาชนนะคะ
วาดร่างของแฟนหายไปต่อหน้าต่อตา

อภิรักษ์เสียชีวิตแล้วไม่ทันใช่ก๊อฟนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีคนตายร้านพัง
รถก็เสียหายไปสามคันด้วยนะคะ
จากนั้นตำรวจสพพานทองก็ควบคุมตัว
นายสุรกิจแพงเผาไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

เหตุการณ์นี้สาเหตุคือเมาแล้วขับ

ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลแล้วย้ำอีกรอบหนึ่ง
นี่ดูนะคะค่อยปริ้นต์ออกมาแบบนี้

นี่ค่ะเมาแล้วขับทำคนอื่นเสียชีวิต
ทรัพย์สินเสียหายมันซ่อมได้หาใหม่ได้
แต่ชีวิตหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปจากคนคนหนึ่ง
ที่เมาแล้วขับเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ
แล้วเขาเป็นคนทำมาหากินคุณอภิรักษ์คนตาย
คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ